ซิลเขาเผยแพร่ออกมาเป็นคลิปของทั้งสิบสามคนในถ้ำ

แต่พอเราเห็นคลิปนี้ที่น้องเขาแนะนำตัว
มีรอยยิ้มเราเห็นแล้วเราก็ชื่นใจนะ
ชื่นใจนะคะแล้วก็มีคุณหมอหมอภาค

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันหน่อยนะคะ
แข็งแกร่ง เราออกมาตีห้าครับ ถึงห้าโมงเช้า
ใกล้ได้กินข้าวแล้ว ฮะ ก็

ก็บอกไม่ได้เหมือนกัน พี่ครับมีอันใหม่ไหมครับ อันใหม่เหรอ
ไปหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ

เดี๋ยวออกไปข้างนอกค่อยไปหาพยาบาล
สวย ใช้ใช้แบบทำทำแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้ำอะแต่วิธีทำแผลทำไงรู้ป่ะจับเนี่ยป้าย ป้ายทั้งตัวเลย หมอครับ
เอาน้ำเกลือเทราดแล้วก็ผ้าก๊อซถู ใช่ใช่ใช่ สกอตไบรท์ถู
ไหนตรงไหนตรงไหนเนาะ นี่ ไอ้ตรง
ครับ
ว่า ว่าแบบไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ มันไม่ถูกแล้วครับทรัพยากรจำกัด
สุดหล่อยิ้มหน่อยดิสองนิ้วสองนิ้ว
โอ้โห นับถือหัวจิตหัวใจคุณหมอนะ เนี่ย ใช่
น้องยัง ยิ้มออกแต่สิ่งที่ เห็นคือผอมเนอะ ครับเออ ใช่
ผอมลงเยอะนะคะ โค้ชเอกนี่ผอมลงโอ้โห ก็สิบเอ็ดคืนแล้วอะ ครับ
เห็นชัดเลยอะ เพราะว่า ใช่ ก็อยู่ในระดับสีเหลือง
ยังไม่แข็งแรงเหมือนกับน้องน้องอีกสิบเอ็ดคน คือโค้ชก็ให้ขนมของกินอะไรที่เอาเข้าไปอะ
น้องกินหมดเลยอะนะคะแต่เห็นรอยยิ้มเห็นว่าคุณหมออยู่ใกล้ก็ชื่นใจไประดับหนึ่ง
ใช่ครับ นะคะเนี่ยค่ะคลิปนี้เห็นแล้วก็ เริ่มเราพอจะยิ้มออกเพราะว่าน้องๆเขาก็ยิ้มได้นะคะ
พูดคุยตอบโต้ได้มากขึ้นไม่อ่อนแรงเหมือนวันแรกคลิปแรกที่เราเห็นนะคะเนี่ยค่ะ
หมอภาคก็คือในแพทย์ภาคโลหารชุนแพทย์สนามที่เขาไปดูแลไปทำแผลให้
หมอภาคนี่เป็นนายแพทย์ที่ไปฝึกหลักสูตรหน่วยซิล ใช่ค่ะที่โอ้โหในโลกโซเชียลหาประวัติคุณหมอบอก
ตอนนี้เป็นฮีโร่ขวัญใจมากนะ ที่สุดในปัตตภีจริงๆ เป็นหมอที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
แล้วจิตใจดีมากคุณหมอแบบทายาให้เด็กแล้วยังห่วงว่า อย่าดราม่า
คือกลัวว่าภาพหลุดออกไปเดี๋ยวจะดราม่าว่ารักษาเด็กไม่ถูกวิธี
ทรัพยากรมีจำกัด ตอนหมอเป็นหน่วยซิลหมอฝึกนี่โอ้โห ราดกันเลยละ
อยากจะให้มีมาให้เห็นทุกวันเนาะทุกวันความคืบหน้าเป็นยังไงในถ้ำนะคะ
เนี่ยค่ะเอามาเผยแพร่ให้เราได้ติดตามกันนะคะแต่สิ่งที่ได้ยินตลอดก็คือน้องๆหิวอยากกินข้าวอะ
แต่ยังกินไม่ได้ไง ค่ะ พี่เขาก็ปลอบใจนะประมาณ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมา
มีอีกคลิปหนึ่งแนะนำตัวอันนี้น่ารัก

อยากจะบอกกับแฟนๆ

สวัสดีครับผม มาดีครับ มี

บอกได้ไหม

เติ้ลบอกลืมผมพี่ลืมผมด้วยพี่
ทุกคนก็บอกว่าตัวเองสุขภาพดี นะคะแนะนำตัวกันไป
ก็ถ้าดูจากสภาพน้องในขณะนี้นะคุณเขียนมาสอน
บาดแผลนะตามขาตามแข้งอะไรพวกนี้เนี่ย
ถ้าให้ลุยฝ่าน้ำจริงตอนนี้ผมว่าไม่ไหว
ใช่ เพราะว่าขานี่ไม่รู้จะเดินกันไหวหรือเปล่าเนี่ย

แล้วก็คือผอมอยากให้แบบต้องแข็งแรงกว่านี้จริง
ถ้าจะเลือกทางออกด้วยการดำน้ำนะอันนี้นะ

แต่ต้องดูสุขภาพของเขาเป็นสำคัญด้วย
จริงเนี่ยเบื้องต้นก็มีผ้าห่มฟลอยฉุกเฉิน

ก็มีอาหารที่กินได้

แต่ทุกครั้งที่เห็นคลิปก็จะได้ยินเสียงน้องว่าได้กินข้าวเมื่อไหร่

แต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ

คือทุกคนกำลังใจดีที่สำคัญนะคะ

ทั้งน้องทั้งสิบสองคนทั้งโค้ชเอกนะคะ

เพียงแต่ว่าสู้ผอมอ่อนเพลีย

ก็เป็นน้องนี่แหละแต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกว่าเป็นใคร

ใช่กลัวเป็นห่วงก็เลยไม่บอกก็มีอีกคนนึงที่เป็นสีเหลืองนะคะ
แต่ก็ถือว่าภาพรวมดีนะคะ
ตัวแทนจากหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการกองทัพเรือหรือหน่วยซิล
ก็บอกว่าโค้ชเอกอายุ ยี่สิบห้า เนี่ยนะคะ เสียสละสูงมาก
หน่วยซิลบอกเลยว่าโค้ชเอกไม่ได้แตะน้ำหรือขนมที่ซื้อกันเข้าไปเลย
ให้น้องทั้งสิบสองทั้งสิบสองคนกินตัวเองยอมเสียสละยอมไม่กินนะคะ
ก็เลยซื้อขนมขนมซื้อน้ำกันมาเจ็ดร้อยกว่าบาทร้านค้าแถวย่านนั้น
มีขนมถุงขนมขบเคี้ยวอะค่ะมีน้ำที่เป็นน้ำอัดลมน้ำส้มอย่างนี้มี
เอกไม่กินเลย ไม่กินเลยค่ะเสียสละให้น้องทั้งหมดนะคะ ครับ
แล้วก็ระหว่างที่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะคะโค้ชเอกโอ้โห กำกับดูแลการใช้ชีวิตของน้องนะ
หนึ่งคือให้กำลังใจทุกคนแล้วบอกน้องว่าน้ำเนี่ยอย่าไปดื่มจากพื้นถ้ำนะ
มันสกปรกไปเอามือรองจากผนังถ้ำที่น้ำมันไหลออกมาจากผนังถ้ำ
อันนี้ดื่มได้ดีกว่าน้ำที่พื้นแล้วก็บอกให้น้องมีสติทำสมาธิ
อยู่นิ่งอย่าเคลื่อนไหวเยอะไม่อยากจะให้เสียพลังงานเยอะเวลาอยู่ในถ้ำนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าเนี่ยให้ใช้ไฟฉายทีละกระบอกนะคือโค้ชเอกเขาเตรียมไฟฉายอะไรเข้าไป
ทุกคนเขามีไฟฉายกันเข้าไปแต่โค้ชเขาก็กำกับเลยว่าอย่าไม่โอ้ยไม่ใช่ทุกคนเปิดไฟฉายกันหมด
ใช้ทีละกระบอกพออันนี้หมดอีกอันหนึ่งค่อยมาใช้คือโค้ชเอก
ต้องชื่นชมจริงนะคะที่มีสติแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้จนน้องทุกคนมีกำลังใจ
แล้วก็อยู่กันมาได้แบบนี้ ถ้านับเวลาก่อนที่ มีคนไปเจอนะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่รู้ว่าคือไม่รู้วันรู้คืน
และไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยเราไหม

ถ้าไม่มีคนที่สามารถจะ
แล้วก็สามารถประคองตัวอยู่ได้เนี่ย

ที่สำคัญของอีกทั้งสิบสองคนนะ
แต่มันก็เริ่มมีเสียงอะเสียงว่าอ้าว
เข้าไปแบบนี้ต้องขนาดนี้เหรอ
หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตรงนั้น
ท่านผู้ชมนะเพราะว่าวันนี้ญาติญาติเขาหรือว่าคุณป้าของโค้ชเอง
เขาก็พูดออกมาเหมือนกันนะครับ